คุณผู้ชมครับพาไปดูโอ้โหกระทิงหนุ่มแห่งวังน้ำเขียวที่นครราชศรีมาบ้าง

แล้วเขาบอกว่าเป็นกระทิงหนุ่มที่รูปร่างกำยันกำยำล่ำสัน
รูปร่างใหญ่บึกบึนสีดำมันคลับเลย

นี่ฮะและที่สำคัญถ่ายได้ใกล้ขนาดนี้
ท่าทีเขาเชื่องจริงนะฮะแต่ว่าอันนี้คือกระทิงป่านะครับ
นี่คือเจ้าทองดีซึ่งชาวบ้านตั้งชื่อไว้ให้เลย
เจ้าทองดีนะครับเป็นกระทิงหนุ่มอายุประมาณสิบปี
ออกมาเดินหากินย่าในหมู่บ้านคลองทุเรียนตำบลวังน้ำเขียว
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ท่าทีเชื่องมากนะครับเขาเดินเล็มย่าแบบใจเย็น
น้ำฝนที่ขังอยู่ตามพื้นโดยไม่ได้แสดงอาการดุร้าย
แม้ว่าตัวเขาจะใหญ่บึกบึนขนาดนี้
แล้วก็ชาวบ้านมาถ่ายรูปถ่ายคลิปในระยะที่ประชิด
ห่างกับตัวเขาเพียง สองถึงสาม เมตร แต่เขาก็ไม่ดุร้ายใส่
แต่อันนี้ก็ต้องเตือนหน่อยนะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลหน่อยนะครับ
เรื่องของการที่จะเข้าไปเพื่อไม่ให้ใกล้ชิดกับกระทิงป่าเขาเกินไปนะครับ
โดยคุณพงเทพมาลาชาสิงประธานเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชน
จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่ากระทิงทองดีเนี่ย
ออกมาหากินในหมู่บ้านเมื่อช่วงเย็นของวันอังคารประมาณห้าโมงครึ่ง
ใช้เวลาเดินเล็มแทะเล็มย่าอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินกลับเข้าป่าไปนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าที่ป่าหลังหมู่บ้านคลองทุเรียนมีกระทิงอาศัยอยู่ฝูงหนึ่งรวมกันหลายสิบตัว
และมักจะออกมาหากินในแนวเขตป่า

เข้ามากินย่าในเขตหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งเช่นกันนะครับ

ชาวบ้านก็เลยต้องตั้งชื่อให้เลยว่า

คาดว่าเป็นกระทิงแตกฝูงมานั่นเองนะครับ
เขามาเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านตั้ง๑ชั่วโมง

เราก็ไม่กล้าโหตัวเขาใหญ่บึกบึนมาก
ใส่ชุดแดงด้วย คือจะบอก

ไม่เกี่ยวกันเพราะว่ากระทิงเขาตาบอดสี
แต่ว่าชุดแดงมันเหมือนกับเป็นการล่อสายตาผู้ชมไง

แล้วพอเห็นอะไรเคลื่อนไหวก็จะรู้สึกหุดหงิ

แล้วก็เจ้ากระทิงตัวนี้นะฮะเจ้าทองดีเนี่ย

น่าจะน้ำหนักประมาณพันตันเลยนะขออภัย
ตันเลยนะฮะพันกิโลนะครับ